มันเป็นคนหัวดีซ้ำเออ

เป็นตัวแทนของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ

ท่านกำลังประชุมนะครับกับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นคณะพนักงานสอบ
ทั้งหมดนะครับ ท่านทราบความต้องการของพ่อแม่พี่น้อง
ประชาชนแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบก่อน
นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
จะเดินทางเข้ามาพบนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะครับ
ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าตามข้อเรียกร้องนะครับ
ของพ่อแม่พี่น้องชนเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหานั้น ซึ่งมีพฤติกรรมโหด
ร้ายนะครับก่อคดีฆ่ามาหลายคดีแล้วท่านทราบเป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะมาชี้แจงให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องการทำแผนนะครับตัวนี้อยู่ในระหว่างการประชุม
ร่วมของคณะทำงานนะครับในส่วนของกองบังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดขอนแก่น และของทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระนวนนะครับ
ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้จัดการจะมาพบกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช้เวลาไม่นานครับขอบคุณครับ